มาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกครับ อาจารย์ณรงค์รวมจิต อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางและสุวิทย์กาลิชิตมีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดง เพชรน้ำมูล สี่สิบเก้า และพลังชน สี่สิบเจ็ด ครับ
ถ้าพูดถึงยอดมวยพศนี้ต้องมีชื่อของปืนกลตอสุรัตน์อยู่ด้วย ถูกต้องไหมพี่ชัย ครับ

กวาดมาแล้วหกรางวัลหกสถาบันนะครับแล้วก็มวยคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดที่อยู่บนเวทีเนี่ยเขาบอกว่า มุมแดง ถอดแบบมาจากปืนกลเลยครับ
หมัดอัดกระแทกหน้า เขาคือยอดสุริยาต่อสุรัตน์ พบกับฝ่ายน้ำเงิน
เข่าดินระเบิด พุ่งแทงยัดอัดไส้ฉีกเขาคือบังรอนสายยันยิม ครับมวยคู่ที่สองของเรานะครับฝ่ายแดงยอดสุริยาต่อสุรัตน์ชื่ออายรัตน์สุคนธาอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ยกที่สามที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ บังลอนสายันยิมชื่อ สุขสันต์สุขขาอายุสิบเก้าปี เป็นชาวจังหวัดหนองคายครับ
มุมแดงเขาว่าถอดแบบมาจากยอดมวยอย่างปืนกลเลยนะครับวันนี้หัวหน้าคณะนำทีมมาเองเลยนะครับหัวหน้าใหญ่ครับคุณสุรัตน์ทัพทิมนรินทร์ครับ
ขณะที่น้ำเงินก็มีเสี่ยเอ็นครับ เสี่ยเอ็น จากอุบลนะครับ มาถอดมงคลให้กับจากหนองคายขออภัยครับมาถอดมงคลให้กับบังรอนครับ
คู่แรกผ่านไปแล้วนะครับไทยเจอกับลาว
ครับนี่เป็นคู่ที่สองการถ่ายทอดสดไม่เคยเจอกันมา
นะคู่นี้นะ ครับอุบลกับหนองคายครับ

ดาร์บี้แมตช์เมืองอีสานนะ ยกที่หนึ่ง ผู้ท
หน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ชัยยุทธขำ

น้ำเงินบังรอนสายยันยิม
ร้อยสิบสี่ ปอนด์นะครับอายุ สิบเก้า จากหนองคาย
แม่สองคู่นี่อีสานล้วน
เลย แดงเป็นยังไง

ข่าย แดงนี่นะคุณดู

คล้ายคลึงกับไอ้เจ้าปืนกล

แม่แล้วมวยนี่ซ้ายกับขวา

รัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรั

ได้ แต่ต้องระวังตีนขวา

ไม่หนีนะ ไม่หนี

นะบังรอนเนี่ยผู้ชี้ขาด

นเรศเดี๋ยวคุณประกาศไป

ตีนขวาเนี่ยตีนขวา

มีแต่สิ่งดีๆให้กับคนใน
การมวยนี่เห็นไหม

ทีวี เน้น

จากการกินโอ๊ตมันยิ่งใหญ่มาก นี่เหมือนอืม

เลยตอนนี้ นี่เห็นไหม อืม

น้ำหนักน้ำหนัก

พระจันฉายทำลงมาหน่อย
ปอนด์ครึ่งนะหมดยกที่หนึ่ง เป็นไงพี่

โอ้โหออกอาวุธนี่เหมือนปืนกลไหมครับ
ซ้ายแน่นเลยนะ ยอดสุริยานะ เอาต่อยให้ดีค่ายนี้ก็อาจฉีดเป็นบ้านเป็นเป็นเงินกันนะ แน่นเลยครับครับ อืม
ครับช่วงนี้ก็ปืนกลนี่ได้ขั้วหลายตำแหน่งครับ มีขั้วรางวัลสยามอวอร์ดมีสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับแฟนมวยครับเสาร์หน้าของเรานะครับตรงกับวันพระครับวัน มาฆบูชาวันพระใหญ่นะครับ อ่า
มวยไทยรัฐเรางดแข่งขันหนึ่งสัปดาห์ครับ
เดี๋ยวดูครับนอกดูแข้งซ้ายแล้วก็ในดูเข่าของน้ำเงินให้ดี
คู่นี้ลักษณะนี้พลาดนี่นับน็อกเลยนะครับอาวุธค่อนข้างจะคมค่อนข้างจะหนักใช้ได้เลย
บังรอนน้ำเงิน แดง อ่า
มันจะร่อนหรือเปล่าเนี่ยบังรอนเนี่ย มีสิทธิ์ร่อนนะมีสิทธิ์ร่อนนะ เออ
แล้วเมื่อสักครู่นี่เห็นไหมที่ภาพจับมาเห็นไหมที่นั่งกับข้างๆกับโปรโมเตอร์ทรงชัยนะ
ทองใบเจริญเมืองน่าดีมากทุกคนรู้จอมบุกทองใบเจริญเมืองใครน็อกทองใบได้นะเมื่อ๔๐ปีกว่านั้นเอาไป๕๐๐๐๐บาท
นี่ไม่มีใครน็อกทองใบได้เลย

หนักใช้ได้เลยครับซ้ายแลกกับขวาเนี่ย
ถ้าเหวี่ยงออกไปครับถ้าคู่ต่อสู้บังไม่ได้นี่รับเต็มๆ
มันเป็นคู่ที่ยืนมวยแล้วผมว่ามันน่ารักทั้งคู่ น่ารักทั้งคู่เลย

ซ้ายกับขวาใส่กันสนุกแน่นอน

มีศอกเข้ามาแจมช่วงระยะนี่ไงสั้นแบบนี้ต้องระวัง
คู่นี้นี่ใกล้เคียงกันทุกอย่างนะความเก๋าเกมกระดูกการผ่านมวยต่างนะ
บังรอนบังรอนน้ำเงิน ยอดสุริยาแดง ดูกันยาวๆเลยคู่นี้ แดงซ้ายน้ำเงินขวา
โยกขยับ ออกก่อนได้เปรียบนี่

เสียจังหวะซ้ายไปก่อนนะแดงแล้วก็มาหวดขวา
ต้องโอ้โหซ้ายเต็มอ้อโต้คืนด้วยซ้ายเช่นเดียวกัน
มวยแบบนี้ถ้ามีตีนหน้าเข้ามาช่วยนะคู่ต่อสู้หลงเลยนะ

เนียนนะเนียนตาเลยทั้งคู่เลย
คู่นี้ใช้สมองชกกันนะเหนื่อยนะ น่ารัก
น่ารักเป็นคู่มวยที่ดูแล้วน่ารักนะ

เสียเลยเสียเลยชุดนี้นี่ไงนี่ไง มาเลยชุดใหญ่เลย

ชุดนี้ จังหวะช่วงวินาทีครับวินาทีทองนิดเดียวเอง

บอกแล้วคู่นี้อาวุธค่อนข้างจะคมใช้ได้เลย
นอกในนอกในไฉไลนะสวยงามนะ
ตอนนี้วัดกันที่พละกำลังแล้วครับคุณผู้ชม
ไอคิวไม่ธรรมดานะบังรอนเนี่ยชกไปคิดไปเลยอะ
วัดกันที่พละกำลังอย่างเดียวแล้วว่ายุบเหี่ยวหรือเปล่านะครับ
บังรอนเจอแข้งซ้าย

นี่ครับเน้นในเน้นในจับได้เปรียบ

แค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นเอง ยอดสุริยาหมดยก มวยคู่สองเราผ่านมาแล้วครับสองยก
โอ้โหนี่บังร้อนนี่ไม่ธรรมดา
นะครับ ปวดครับโดนเตะตัดเสียหลักล้มครับ เออ

นะครับ ครับ

อกไหม
โต้ตลอดโต้ตลอด

อ้าวเดี๋ยวดูยก๓นะครับ

เยอะ ก็

อืม

มัดซ้าย โอ้โห

อ้าวเดี๋ยวดูยก๓นะครับ

โอ้โห

คุณผู้ชม

เงิน
มวยคู่สอง

เอาเลยครับ ดูเลยครับ ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างทำ
ใครจะใจแข็งกว่ากันเอ้ายกสี่
คงจะเป็นยกไฮไลท์จริงนะท่านผู้ชมครับเพราะสามยกนี่ใส่กัน
ยกสองแดงมีซุดนะครับยกสามออกมาวางตีนซ้ายต่อยลำตัว
เดี๋ยวดูยกนี้เน้นลำตัวออกตีนซ้าย แลกแม่
เสียเหลี่ยมนิดนึงบังรอนฉาย มวยแบบนี้นะเขาเรียกว่ามวยคุณภาพ
จัดไปแล้วนี่มันได้มวยเอกประจำศึกนี่เห็นไหมต่อย แพ้ชนะไม่มีเสียของ
แม่ บังรอนไปเสียจังหวะแบบนี้นะ
ตอนนี้ วัด วัดกันที่การฟิตซ้อมละ สองจังหวะเลย
ใครยุบใครเหี่ยวเอาละครับซ้ายแทงเปิดเกมเดินบ้าง
เดินไวแล้วจิ้มท้องพยายามจิ้มท้องเป้าใหญ่พลิกเหลี่ยม
ยกสี่ถือว่าเป็นยกสำคัญ
ที่มุมนี่สั่งน้ำเงินนี่เดินแล้ว

เข้าในนี่ล็อกลัดฟัดเด้งตีแล้วครับ

เร่งแล้วอย่าหยุดก็ต้องเร่งให้ได้ตลอด

ไปกันใหญ่เลยจังหวะสมาธิแตก
เสียเหลี่ยมนิดเดียวเสียจังหวะนิดเดียว

วดไปเลยอย่าหมดนะแดง

ตีนซ้ายดัก เอา
อยู่หรือเปล่าคิดได้ทำได้ไหม
บังรอนนี่มันแรงขึ้นมาแล้วตอนนี้

คือมวยคุณภาพครับคุณผู้ชม
นี่ต่อยแล้วมันมันได้มวยเอกมันได้มวยเอกมา

ซุกจักรแล้ไปเลยนะซุกหัวไก่เลย ไปเสียทรง

ต่อยซ้ายลำตัว เดินยัง

แม่ เนี่ยกำลังได้ใจ

ถือว่าเป็นมวยปอดใหญ่นะ
ต่อยแล้วประทับใจ

ยังเดินไม่หยุดเดินไม่เลิกนะบังรอน

ครึ่งนาที ยังไม่จบยังไม่จบเกม

โต้ด้วยขวาแม่โดนหมัดขวาแทง

โอ้โห ชุดใหญ่เลย

ชุดนี้ นี่จบ เกม เลย หมดชุด ใหญ่ เลย
โอ้มวยคู่ที่สองเรานี่ครับผ่านไปแล้วครับสี่ยกนี่ภาพช้ายกที่สี่
ด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับบังรอนนี่เดินชนเลยดับเครื่องชนถีบยันเข้าไป
ครับโดดเข่าลอยเข้าลำตัวครับ ลูกนี้ ทางด้านฝ่ายแดงยอดวิทยาโดนถึงก็มีอาการเลยครับ ที่ดินผม
ได้คนละยกเลยนะครับยกเมื่อสักครู่นี่โดนพายุเข่าของบังรอนไปโอ้โหอ่วมเลยนะครับ
แต่บางรอนเองก็บอบช้ำนะ หน้าตา นี่ก็แหก หมดแล้วนะ เออ ครับหน้าตานี่โดนศอกครับ แต่ก็
ขณะ ที่ฝ่าย แดงครับยอดสุริยาก็โดนเข่าไปครับ เอ้า กับ
แทบจะคายของเก่าแล้วนะครับยอดสุริยาเอ้ามีคุณหมอครับอัดฉีดมุม
แดงครับสองกำปั้น บอกให้ต่อยท้องเอาเดี๋ยวดูครับว่ายาออกฤทธิ์หรือเปล่า
โดนเยอะมากให้มันแปลกอยู่อย่างนะ บังรอนเนี่ยเขามีแต่หนีสุดกุ ว่าไง
แค่รายนี่เดินเออแปลกไหม อ่านี่ เนี่ยแข้งขานี่แทบจะไม่มีแรงแล้วนะ
แข้งขานี่หมดเลยยอดสุริยา ไปรับยกสี่ไงไปโดนเข่าในเยอะ รับไปเยอะมาก
แทบไม่ไหวเลย อาการ แบบปุ๋ยเปล่าทะเลบางเฉลที่มุม
เงินนี่บอกว่าพอแล้ว เดินเข้าไปนี่ถึงน็อกเลยนะ

ไม่ไหว หน้ามืด โดนเยอะโดนเยอะ โดนเยอะ หายใจทันหรือเปล่าเท่านั้นเอง ฮะ หมดจริงๆนะ เปเปเป
ต้องขึ้นไปดูนะครับ

ออกมายกห้านี่ไม่เอาแล้วเนี่ยหน้ามืดเลยเนี่ยลักษณะนี้หมดจริงๆเลย

สายันยิมชนะทีโอยอดสุริยาต่อสุรัตน์ไป

คือหมดจริงๆอะ นะ

ควรจะนอนเปรย์มากกว่านะครับนักมวย